เริ่มกันก่อนในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะ
ได้ขับรถพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ขับมา
เบรกไม่ทันชนเข้าอย่างจังนะคะ
คนขี่รถจักรยานยนต์นั้นเสียชีวิตทันที
ติดตามข่าวนี้พร้อมเหตุการณ์อื่นที่เกิดขึ้นค่ะ
ตำรวจสพนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถยนต์ฟอร์จูเนอร์พุ่งชนรถจักรยานยนต์

ขาเข้าจังหวัดนครราชศรีมาถนนมิตรภาพ
ที่เกิดเหตุพบศพนายเจริญมิตรแสงอายุห้าสิบปี
คนขี่รถจักรยานยนต์ในสภาพคอหัก
จากการสอบถามนายพรชัยวงนพรัชอายุห้าสิบสามปีคนขับรถยนต์
บอกว่าขณะกำลังขับรถพาครอบครัวเดินทางกลับ
จากงานเลี้ยงเกษียณข้าราชการตำรวจในจังหวัดขอนแก่น
ถึงจุดเกิดเหตุผู้ตายได้ขี่รถจักรยานยนต์ข้ามถนน
ตัดหน้ารถอย่างกระทันหันจึงพุ่งชนเข้าอย่างจัง

ตำรวจจะทำการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ส่วนบริเวณถนนสายพิมายชุมพวง
ด้านหน้าวิทยาลัยเทคนิคพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อชนกับรถจักรยานยนต์
พบผู้บาดเจ็บทราบชื่อนางสาวธรดีดอนจังหรีดอายุ ยี่สิบแปด ปี
เจ้าหน้าที่ของวิทยาลัยเทคนิคพิมาย
คนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้าต้นคอและหน้าอก
ก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบถามนายอนุวัฒน์พัฒน์ไทยสงศ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

มาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางแยก
มีรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บขี่อยู่ด้านหน้า
ก่อนจะเลี้ยวขวาตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด

เป็นเหตุให้ชนรถจักรยานยนต์เข้าอย่างจัง
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิประชาร่วมใจ
ทำการประถมพยาบาลเบื้องต้นให้กับนายเสลมอิสราม

หลังขับรถผ่านมาแล้วเห็นผู้บาดเจ็บ
ถูกรถจักรยานยนต์ของตัวเองล้มทับตัวอยู่

เหตุเกิดบริเวณสะพานพุงหงตะบนหินตก
อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลร่อนพิบูรณ์
เมืองต้นคาดว่าผู้บาดเจ็บอาจเป็นลมแล้ววูบ

ชนขอบไหลทางบนคอสะพาน
แล้วถูกรถจักรยานยนต์ล้มทับจนบาดเจ็บ
อาจถูกรถไม่ทราบชนิดเฉียวชน
ซึ่งตำรวจจะเร่งทำการสอบสวน
หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัวนายธนพลถอนสันเทียอายุ สี่สิบห้า ปี
ออกจากรถบรรทุกสิบล้อส่งโรงพยาบาล
หลังได้รับบาดเจ็บจากการขับรถเสียหลักพุ่งชนขอบฟุตบาท
ก่อนรถถลายไปอัดกับเสาไฟฟ้า

ตอนที่สองขาเข้าพัทยา

มาถึงในที่เกิดเหตุได้หักหลบรถเก๋ง

รถเกิดเสียหลักพุ่งชนขอบฟุตบาท
ก่อนที่ตัวรถจะถลายไปอัดก๊อปปี้กับเสาไฟฟ้า